ก่อนหน้านี้ในประเทศจีนเวียดนามและประเทศแถบเพื่อนบ้านของเรามีข่าวว่า
โรคอฮิวาแอฟริการะบาดในสุกร
เรื่องนี้ทำให้ผู้เลี้ยงสุกรในบ้านเราก็เป็นห่วงนะคะ
รวมทั้งผู้บริโภคเองบอกว่าเป็นห่วงว่าราคาสุกรจะเพิ่มสูงขึ้น
แตะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละสามร้อยบาท
ถ้ากิโลกรัมละสามร้อยบาทนี่เดือดร้อนเลยนะคุณนะ นั่นสิ
เนื้อหมูนี่เป็นเนื้อที่คนส่วนใหญ่ก็บริโภคกันเนี่ยนะ

มันก็จะทำให้ราคาอาหารตามสั่งมันก็จะแพงไปด้วย

แต่ผู้เลี้ยงบอกว่าไม่น่าจะขึ้นไปถึงราคากิโลกรัมละสามร้อยบาท
รวมถึงการแพร่ระบาดของโรคนี้ในประเทศไทยยังไม่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
นายสุรชัยสุธิธรรมนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ
ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่พบโรคอฮิวาแอฟริกาในสุกร

หลังจากมีการแพร่ระบาดในจีนในเวียดนามและประเทศแถบเพื่อนบ้าน
แล้วตอนนี้ภาครัฐและเอกชนช่วยกันทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง

ภาครัฐและเอกชนของไทยจัดตั้งค่ะ
โรงพ่นยาฆ่าเชื้อถาวรที่อำเภอคลองหาด
และด่านผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ตั้งขึ้นมาสองจุดนี้เพื่อสกัดการแพร่ระบาด
เริ่มดำเนินการมาแล้วกว่าสองเดือน
ไม่ได้วัวหายล้อมคอกนะไม่ได้เพิ่งจัดตั้งขึ้นมานะคะ
ทำมาแล้วสองเดือนเปิดอย่างเป็นทางการ
มิถุนายนที่ผ่านมาก็คือประชาชนรับรู้ในเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
โรงพ่นยาฆ่าเชื้อถาวรจะทำหน้าที่จัดล้างสินค้าเกษตรทุกชนิด
พ่นยาฆ่าเชื้อโดยให้จอดรถทิ้งไว้ในบริเวณที่ทำการตรวจสอบ
และจะสุ่มตรวจสินค้าพร้อมกับมีทีมสุนัขดมกลิ่น
ตรวจความผิดปกติของสินค้าทุกชนิด
นอกจากเตรียมเปิดอีกสองแห่งเป็นโรงพ่นยาฆ่าเชื้อแบบถาวรด้วย
จุดแรกที่มุกดาหาร จุดที่สองนครพนมนะคะ เริ่มสัปดาห์หน้าเลยค่ะ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายน
ส่วนเรื่องของการแพร่ระบาดมีหลายคนเป็นห่วงว่าถ้าแพร่ระบาดเข้ามา
หรือว่าแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้ในประเทศเพื่อนบ้านในจีนในเวียดนามเองเนี่ยนะคะ
จะทำให้ราคาเนื้อหมูในประเทศมันจะสูงขึ้นไหม
จะพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละสามร้อยบาทไหม
เรื่องนี้บอกว่าตรงกันข้ามเลยค่ะราคาน่าจะถูกลง
จากการเทขายเนื้อสุกรในจีนและเวียดนามจะหายไปร้อยละห้าสิบเลย
ขณะที่ในไทยเองภาครัฐต้องเข้ามาช่วยชดเชย
ไม่ให้ขาดทุนเพื่อให้เกิดความสมดุลนะคะ
สำหรับราคาสุกรของไทยกรมการค้าภายใน
มีข้อตกลงกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติบอกว่า
หากราคาหน้าฟาร์มของสุกรมีชีวิตเกินกว่ากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท
และหมูเนื้อแดงขายปลีกเกินกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
กรมจะออกมาตรการควบคุมราคาและออกมาตรการห้ามส่งออกสุนัขทันทีเลย
เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคเดือดร้อนจากการบริโภคเนื้อที่แพง
ปัจจุบันพบว่าต้นทุนของผู้เลี้ยงสุกรนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท
และราคาสุกรหน้าเขียงยังไม่เกินกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ผู้เลี้ยงเองผู้บริโภคเองก็วางใจได้ทั้งเรื่องของโรคเองและเรื่องของราคา
ทะลุสามร้อยหรือเปล่านี่ยังไม่รู้เลยนะคะ